ต่อที่เรื่องนี้บ้างเหมือนจะมีดราม่านะบ้านนี้นะคะ
โยเกิร์ตแล้วก็พีเคเพราะว่าอะไร
พี่ชายคุณพีเคค่ะเขาไปโพสต์ดราม่าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวแบบแปลก
แล้วคนก็เลยแบบเข้าสงสัยว่าอะไรกัน
ฝ่ายพี่ชายพีเคนะโพสต์ให้เข้าไปขอขมา
ล่าสุดค่ะเจอพิธีกรหนุ่มนะเจ้าตัวขอเคลียร์ชัดว่าเออไม่มีอะไร
แค่ตัวเองรีบร้อนในบางเรื่องไปหน่อย
ยืนยันเนี่ยแม่โอเคกับโยเกิร์ตมากเลย
แล้วก็งานแต่งเดือนกุมภาก็ไม่ล่มแน่นอนนะคะ

มันแค่คือเรายังไม่ได้ไปไหว้ขอเข้ามาพ่อแม่ทางฝั่งพี่
แค่นั้นเองเพราะว่าตั้งแต่ตอนจดทะเบียนจนถึงวันนี้งานมันเกือบทุกวันเลย
อาทิตย์หน้าถ้าวันไหนว่างเดี๋ยวจะเข้าไปครับ
เลยจ้ะพี่ชายพี่ทุกคนแฮปปี้กันหมดเลย
เพียงแต่ว่าโอเคผู้ใหญ่เขาก็ต้องมีสเต็ปของเขา
พี่หนุ่มจะชอบโพสต์อย่างนี้แหละครับปล่อยเขานะเขาตามสไตล์เขาแหละ
เออห้าสิบแล้วก็ปล่อยเขาเถอะเขาอยากทำเขาก็ทำ
คือเราเข้าใจคือแม่อาจจะมีงอนบ้างเพราะเราเราทำงานทุกวัน
อย่างนี้มันจะมีปัญหาในงานแต่งที่จะเกิด

เหมือนเราเรามีเจตนาของเราแบบ
มีไม่มีอาทิตย์หน้าเดี๋ยวทุกอย่างก็จบ

คุณพีเคบอกว่าเดี๋ยวยืนยันว่าจะพาน้องโยเกิร์ตเนี่ย
เข้าไปขอขมาคุณแม่เข้าไปไหว้คุณแม่แน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะไม่มีปัญหาแม่ผัวลูกสะพ้ายแน่นอนนะจ๊ะ